คุณยายท่านหนึ่งเขาอยู่บ้านคนเดียว
จู่เนี่ยมีคนเอาถุงไปแขวนอยู่หน้าบ้าน
คุณยายก็นึกว่ามีคนมาส่งของหรือเปล่า

ไม่ใช่ฮะกระสุนปืนครับ
คุณยายบอกว่าโอ้ยายเนี่ยแทบจะเป็นลมเลย
ใครเอาปืนมาแขวนหน้าบ้านยายกระสุนปืน
ยายเองก็แก่แล้วไม่ได้มีปัญหากับใคร
คนในระแวกหมู่บ้านก็มามุงดูเต็มไปหมดเลย

วาสุกรีนะอำเภอพระ

อายุทยาจังหวัดพระนครศรีอายุทยาครับ
คุณยายละเอียดนิวาสานนท์นะฮะ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะยืนอยู่หน้าบ้าน
ตกใจภาวะแตกตื่นก็ดูสิฮะมันกระสุนปืน
เห็นอยู่แล้วเพื่อนบ้านก็มาดูนะฮะ
ในถุงนี้มันมีอะไรอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากการส่องดูคุณยายก็บอกว่ามันกระสุนปืนแน่
ทุกคนก็เถียงกันไปเถียงกันมาวิตกกังวล
เอายังไงดีจะจับก็ไม่กล้าจับเดี๋ยวจะมีรอยนิ้วมือ
ก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะพอตำรวจมาถึง
ไปตรวจสอบถุงปริศนาเป็นกระสุนปืนครับ
ลูกซองเบอร์สิบสอง ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้
ยังใช้งานได้อยู่นะก็ต้องยึดเอาไว้แล้วก็ไปตรวจสอบเป็นหลักฐานนะ
แล้วก็ให้คุณยายไปแจ้งความก่อน

ใครเอามาแขวนเนี่ยยายบอกโอ๊ยไม่รู้หรอก
งงอยู่เลยมาได้ยังไงเนี่ยยายก็ไม่รู้อะนะ
ปกตินะเวลามีคนมาส่งของยายก็จะทำตะขอเหล็กเกี่ยวเอาไว้ที่ประตู
แล้วให้คนที่มาส่งของเนี่ยเอาของเนี่ยห้อยเอาไว้ที่ตะขออีกทีหนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะใครมาส่งของยายสั่งลูกหลานสั่งหรือเปล่า
หยิบมาดูเท่านั้นแหละยายบอกโอ้ยายใจจะวาย

ไม่รู้เหมือนกันใครมาขู่มาแกล้งยายหรือเปล่า
ตำรวจเขาสันนิษฐานแบบนี้คุณผู้ชมคงจะไม่มีเรื่องอะไรไปขู่คุณยายเขาหรอก
แต่น่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่พกกระสุนปืน
มาจะไปก่อเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
แล้วขับรถมาไปเจอตำรวจสายตรวจตั้งด่านอยู่ข้างหน้า
กำลังไล่ล่าผู้ต้องหาที่เขาแหกรถขังผู้ต้องขังอยู่เนี่ย
วัยรุ่นที่มีกระสุนปืนก็เลยตกใจกลัวโดนตรวจหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
กลัวความผิดก็เลยเอากระสุนไปแขวนไว้หน้าบ้านของคุณยาย
นะฮะนะฮะคุณยายก็ตกใจไปสิ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้ดูว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นเป็นใคร
แล้วก็จะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป